มาดูเรื่องของน้ำจิตน้ำใจกันบ้าง
และคนดีกันบ้างเก็บกระเป๋าเงินได้

ผมเอามาเล่าให้สองเหตุการณ์นะฮะไปดูเหตุการณ์แรกคนดีแรกของเราก่อนนะครับนั่น
ก็คือนางสาวดวงตะวันช่วยเซ้ง
สะอาดท่าอากาศยานภูเก็ต ซึ่งขณะกำลังทำความสะอาดห้องน้ำชายชั้น

ไปพบกระเป๋าใส่ธนบัตร
ก็เลยนำส่งเจ้าหน้าที่นะครับ
ตรวจสอบพบธนบัตรสกุลหยวนนี่แบบนี้
และธนบัตรไทยรวมเป็นเงินกว่า ห้าแสนบาทนะคุณ

และยังมีไอดีการ์ดติดรูปถ่ายระบุชื่อเป็นชาวจีน
ประกาศตามหาและท้ายที่สุดก็ส่งมอบคืนเจ้าของได้นะครับ
หลังจากนั้นนะฮะนายเพชรชั้นเจริญ
ได้จัดมอบรางวัลคนดีน้ำใจงาม

เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำหน้าที่ต่อไปนะครับ

คนต่างประเทศเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้
แล้วได้ของคืนเขาก็ต้องดีอกดีใจไปบอกต่อกัน
ว่าคนไทยมีน้ำใจนะฮะ
ส่วนที่ชนบุรีครับนายขวัญชัยเทียนเรียง
กระเป๋าสตางค์ได้ที่บริเวณถนนสายโบรงไม้ขีด
หลังหมู่บ้านเหนือลิขิตตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชา

ตรวจสอบภายในกระเป๋าเพราะว่ามีเงินสดจำนวน สี่พันสองร้อย บาท
แล้วก็พบบัตรประจำตัวประชาชนของนายเกรียงไกรผลจันทร์
ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็เร่งติดตามเจ้าของกระเป๋า

หนุ่มน้ำใจงามที่เป็นเซียนพระท่านนี้บอกว่า
ไม่อยากได้ของของใครและอยากทำดีเพื่อพ่อสักครั้ง
รู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้ทำความดีในครั้งนี้นะครับ